คนเกิดวันไหนมีเกณฑ์จะต้องผ่าตัดแบบกระทันหันนั้น เดี๋ยวหมอวังจะมาบอกให้ได้รู้กัน
แต่ตอนนี้ไปเปิดไพ่ดูดวงประจำสัปดาห์กันก่อนเลยค่ะ
คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในเรื่องการงานสัปดาห์นี้บอกเลยว่า อาจจะเจอเรื่องหงุดหงิดใจมากหน่อยกับการทำงานนะคะ
เร่งทุกสิ่ง รีบทุกอย่างงานทุกอย่างมาด่วนหมด
การเงินคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้อยู่ได้แบบชิลๆสบายๆไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะจ๊ะสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของบุคคลที่สามอันนี้ต้องระวัง
ไม่ว่าจะเป็นตัวเอง หรืออาจจะแบบเอ้ยเริ่มเริ่มแอบจับผิดแฟนบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะ
การงานของคนวันอังคารเนี่ยมองมองว่าดี เพราะว่าไพ่ใบนี้กำลังบ่งบอกให้รู้ว่าคนวันอังคารเรื่องงานของคุณกำลังจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นมา
หรือไปเจอธุรกิจใหม่ๆ งานเสริมงานเพิ่ม แล้วเกิดวันอังคารอยู่แล้วแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีของคุณเลยค่ะ
การเงินของคนวันอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นการเงินที่มีโปรแกรมมีความตั้งใจจะใช้เงินเพื่อจะท่องเที่ยวเดินทาง
ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งแง่งอนน้อยใจพูดอะไรไม่เข้าหูอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นคนวันอังคารต้องระวัง
สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของด้านการงานช่วงนี้บอกเลยว่าแหมใครค้าขายนี่ลูกค้าลุมล้อมกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ
การเงินคนวันพุธสัปดาห์นี้มีอุปสรรคนะ เพราะฉะนั้นการเงินคนวันพุธอาจจะไม่คล่องตัวเท่าที่ควรค่ะ
ความรักของคนวันพุธนะคะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเรารู้ว่าความรักมันเริ่มจืดๆก็เริ่มจีบแฟนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ช่วยได้จริงๆ
การงานคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้งานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมีความไม่แน่นอนได้ตลอดเวลา
สิ่งที่คิดอาจจะไม่เป็นแบบที่ตั้งใจ แต่ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะคะ
การเงินคนที่เกิดวันพฤหัสในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ บอกว่าการเงินจะเริ่มดีขึ้น
รายได้ที่เข้ามาก็ค่อนข้างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นคนวันพฤหัสการเงินถือว่าดี
สำหรับคนวันพฤหัสในเรื่องของความรักช่วงนี้เขาบอกว่าความรักของคุณอาจจะเจออะไรที่ทำให้รู้สึกว่าอึดอัด
หรือลำบากใจบางครั้งอยากมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างมีเวลาส่วนตัวบ้าง
งานของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้สิ่งที่คุณต้องระวังมากๆเลยก็คือ
เรื่องของปัญหาที่มันคาราคาซังทำไม่จบ คุยแล้วยังไม่มีคำตอบยังไม่รู้เรื่องต้องรอการอนุมัติ
ยังคงเป็นเรื่องน่ารำคาญใจในการทำงานของคนวันศุกร์นั่นเอง
การเงินของที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ค่ะ มีเรื่องเสียเงินไปแบบไม่คาดฝันไม่ตั้งใจเลยนะ
และเป็นเรื่องที่แบบปฏิเสธไม่ได้ด้วย
ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ในช่วงของสัปดาห์นี้เขาบอกว่าในเรื่องของภายในครอบครัว หรือว่าในเรื่องของแฟนหรือคนรักของเรา
อาจจะมีเรื่องที่กำลังกังวลใจโดยเฉพาะเรื่องมาจากครอบครัว
สำหรับเรื่องงานของคนวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ ต้องบอกว่าโอ้โห มีเรื่องให้แก้กันตลอดเวลา
งานง่ายๆไม่ได้มาแน่นอน เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์สู้ๆนะจ๊ะ
การเงินของคนวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้เขาบอกว่าการเงินของคุณในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ถ้ามันดีมันก็จะยังคงดีต่อเนื่องจนถึงสัปดาห์นี้
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ติดขัดในเรื่องการเงินสัปดาห์นี้การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้น
ตั้งแต่ช่วงประมาณกลางๆสัปดาห์ค่ะ
คนวันเสาร์ความรักดีดีเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะแห่งดวงชะตาที่อุปถัมภ์ค้ำชูกัน
สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ งานของคุณช่วงนี้โอ้หกเครียดเลยจ้ะ
บางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทมากไงคนวันอาทิตย์เนี่ยนะ
บางทีเนี่ยคนเราเนี่ยในเรื่องของไอเดียเรื่องความคิดมันอาจจะมีจุดบอดจุดตันบ้าง
คือหาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ จะทำให้การทำงานของคุณนั้นดีและเยี่ยมมากค่ะ
ส่วนการเงินคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะในช่วงสัปดาห์นี้การเงินของคุณแหม่แหม่แหม่น่าอิจฉาจริงๆ
เงินมาจากเงินมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้ออะไรก็ได้
หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการขายอะไรบางอย่างไปเพื่อให้ได้เงินกลับมานั่นเองค่ะ
เรื่องความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้นิ่งมากนะ
ถามว่านี่ไงดูดีดูสภาวะของไพ่นะ ถามว่ามันดีไหมก็ยังไม่ได้ดีมากโดดเด่น
แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นที่เรียกว่ามีปัญหาจนไม่สามารถที่จะประคับประคองต่อไปได้
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันเฉย เฮ้ย เติมสีสันความรักหน่อยปะล่ะวันอาทิตย์
สำหรับ คนที่มีเกณฑ์อาจถึงขั้นผ่าตัดใหญ่หรือผ่าตัดแบบกระทันหัน
มีเกณฑ์เลือดตกยางออกมีอยู่สองเกณฑ์ชะตา
ได้แก่ คนที่เกิดวัน ศุกร์ และวันเสาร์ค่ะ
สำหรับเกณฑ์ของคนที่เกิดวันศุกร์และวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้ต้องระวังนะ
ถ้าโชคดีผ่าตัดเล็กค่ะ แต่ถ้าโชคร้ายถึงขั้นผ่าตัดใหญ่
อาจจะเป็นการผ่าตัดที่รู้ล่วงหน้าแล้วก็ได้เช่นหมอนัดหรืออะไรก็ตาม
หรือปุ๊บปั๊บเอ้าตายแล้วเพิ่งรู้ว่าฉันจะต้องไปผ่าตัด
ซึ่งเกณฑ์สองวันนี้ของคนที่เกิดวันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ยต้องเฝ้าระวังนิดนึง
เพราะไพ่ที่ขึ้นมาบอกถึงดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ต้องระวัง
วิธีแก้เคล็ดมีอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจะไม่มี
สำหรับใครก็ตามที่รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเออเฮ้ยเราอาจจะต้องไปมีเกณฑ์ผ่าตัดอยู่แล้วแหละ
หรือว่าอาจจะแบบไม่รู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำ
แต่เพื่อความสบายใจให้คุณไปแก้เคล็ดแบบนี้ไว้ก่อน
การทำบุญด้วยการบริจาคโลหิต
การถวายสังฆทานด้วยของมีคมอยู่ในชุดสังฆทาน เช่นใบมีดโกน